ส่วนอีกหนึ่งคู่คู่นี้ก็น่าจับตามองจริง

เป็นคุณแม่ที่สตรองแห่งปีเลยจริง
ความสัมพันธ์ของคุณสามีเบนท์เรสซิ่ง
ซึ่งตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีอยู่ถูกไหม

คือพี่แพทย์เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
เกี่ยวกับเรื่องของค่าเลี้ยงดูน้องเรสซิ่ง

ให้สัมภาษณ์หลายต่อหลายครั้งเลยตลอดปีกว่า
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือพี่แพทย์รับผิดชอบฝ่ายเดียว
ทุกบาททุกสตางค์
แบบนี้มันก็เลยทำให้หลายคนฟันทงไปเลยว่า

มันมีแววที่จะสั่นคลอนจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังจากปากของแพทย์นับประพากันเลยค่ะ
กับคุณแม่พี่เบนนี่เราแทบจะไม่ได้คุยกันเลยค่ะ

เพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้คุยกันเลย
คงได้คุยกันอีกทีคือน่าจะช่วงที่ต้องคุยกันนะคะ
ส่วนแพทย์กับพี่เบ้นเนี่ยเราคุยกันแล้ว
ว่าออกมาคงต้องคุยกันจริงจังว่าจะเอายังไงกับเรื่องลูก

เราต้องให้พี่เบ้นเป็นคนคุยให้
พอในจุดตรงนี้พี่เบ้นเขายังไม่คุยให้

เราก็บอกว่าเราเลี้ยงลูกเราไหว
ตอนนี้เราก็เลี้ยงมาปีกว่าคนเดียวเราก็เลี้ยงไหว
ถ้าต่อไปเราจะต้องเลี้ยงอย่างนี้อีกเราก็ไหวค่ะ

สมควรนะสำหรับแพทย์นับประพาเป็นคนตอบคำถามตรงอยู่แล้วล่ะ
มาดูเรื่องอาการป่วยของน้องเรสซิ่งกันบ้างนะคะ
คือหลังจากที่พาไปหาคุณหมอเนี่ยนะ
คือสาวแพทย์เขาบอกว่าเขาโล่งอกแล้ว
เพราะว่ารู้ว่าลูกชายป่วยด้วยเชื้อไวรัสธรรมดา
คือไม่ได้มีอาการป่วยโรคฮิตก็คือไวรัสอาร์
จ๋า แหม่สตรองไม่รู้จะสตรองยังไงนะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าชัดเจนจริง
เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณเบ้นกับคุณแพทย์
ออกมาเดี๋ยวต้องมาคุยกันอีกทีว่าตกลงจะยังไง